ส่วนอุบัติเหตุที่จะให้ดูต่อไปนี้ค่ะ
เป็นเหตุการณ์กระบะเนี่ยไปชนอัดก๊อปปี้กับรถบรรทุกทราย
แล้วที่จะให้คุณผู้ชมดูเนี่ยโอ้โหคนติดอยู่ในรถนะ

ดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยค่ะ
แต่ตั้งแต่อกลงไปถึงข้างล่างโดนอัดก๊อปปี้ติดคาอยู่แบบนี้

แล้วกู้ภัยก็ต้องเร่งให้การช่วยเหลือนะคะ
คนขับกระบะคนนี้ติดอยู่ตรงที่นั่งคนขับ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุไปชนกับรถหกล้อบรรทุกทราย
จุดที่เกิดเหตุอุบัติเหตุเนี่ยนะคะก็คืออยู่บริเวณจุดกลับรถ
หน้าสำนักงานประสุทธิ์ถนนเพชรเกษมที่ชะอำเพชรบุรีค่ะ
กู้ภัยสว่างสรรเพชรเนี่ยนะคะก็ต้องคุยกับคนขับตลอดเลยนะ
พยายามเรียกสติอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ให้หลับ

กลัวแล้วนะดูด้านนอกมันบู้บี้ยู่ยี่ติดอยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้ทางผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยเนี่ยนะคะก็ ก็มีอยู่หนึ่งคนกู้ภัยเนี่ยต้องช่วยออกมาก่อนค่ะ ใช่ค่ะนี่นี่คนนี้ที่ออกมาเนี่ย ใช่ ช่วยออกมาได้แล้วนะฮะหนึ่งคน เหลือคนขับที่ติดอยู่
แขนขวาหักนะคนที่ช่วยออกมา
แล้วหลังจากนั้นกู้ภัยก็ต้องพยายามใช้รถยก
ดึงซากกระบะออกมาก่อน
แล้วก็เอาอุปกรณ์ตัดทางตัดซากรถ

ถึงจะสามารถนำตัวคนขับกระบะออกมาได้

เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปด้วยนะคะ